คุณผู้ชมคะขยับเข้ามาใกล้ค่ะ
เพราะว่าเรื่องมหากราบชามโต
เป็นมหากราบเรื่องราวดราม่านะคะ

ถูกต้องแล้วนั่นก็คือพี่บุ๋มนั่นเองนะคะ

มีการโพสต์ข้อความลงในอินสตาแกรมส่วนตัว
ว่าลูกค้าฟิสเน็ตของเขาไม่มีที่จอดรถ

มีการกันที่จอดรถให้กับลูกค้าของตัวเองเท่านั้น
ก็เกิดเรื่องราวดราม่าบานปลายไปกันใหญ่
กลายเป็นเกาเหลาต้มยำชามโต

คุณผู้ชมไปติดตามรายละเอียดกันดูค่ะ
เดือดผ่านโซเชียลไปตั้งแต่ค่ำวานนี้
หลังสแมชยิมของพิธีกรสาวคนดังบุ๋มปนัดดา
ถูกลูกค้าร้องเรียนเรื่องที่จอดรถ
เธอต้องชี้แจงความจริงผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว
ว่าพื้นที่จอดรถถูกล็อกไว้สำหรับลูกค้าฟิตเนส
ของนางเอกสาวหน้าแบ๊วเจนนี่เทียนโพสุวรรณเจ้าของพื้นที่
และที่ผ่านมาเธอพยายามขอเจรจาแต่ไม่เป็นผล
และโวยว่าไม่แฟร์สำหรับการทำธุรกิจ
เพราะได้ควักกระเป๋าลงทุนไปนับสิบล้านบาท
พร้อมกับแท็กชื่อของนางเอกสาวเจนนี่ในอินสตาแกรมดังกล่าว
และเรื่องก็ดูจะไม่จบง่ายเมื่อสื่อเจ๊สั่งลุย
ถูกแฟนคลับของนางเอกคนดังเข้ามาต่อว่า
ว่าทำลายชื่อเสียงและเกาะกระแส
ว่าอย่าบีบบังคับให้ต้องพูดอะไรมากกว่านี้
เพราะที่ผ่านมาพยายามขอเคลียร์กับคู่กรณีมากกว่าสิบครั้ง
แต่กลับถูกเมินเฉยและเธอกังวลว่าอาจไม่ได้รับความเป็นธรรมในสัญญาเช่าด้วย
โดยภายหลังทีมข่าวไทยรัฐทีวีได้พยายามติดต่อขอสัมภาษณ์พิธีกรคนดัง
แต่ได้รับการชี้แจงผ่านเลขาส่วนตัวว่าเธอยังไม่พร้อม
ขณะที่ฝั่งคู่กรณีอย่างนางเอกสาวเจนนี่ยังคงเก็บตัวเงียบ
โดยอยู่ระหว่างการถ่ายละครและเชื่อว่าจะออกมาชี้แจงในภายหลัง
โดยทีมข่าวไทยรัฐออนไลน์ได้รับการเปิดเผยจากแหล่งข่าวรายหนึ่ง
ที่อ้างว่าตลอดระยะเวลาที่ผ่านมาทางสแมชยิมซึ่งเป็นผู้เช่าพื้นที่
ยังติดค้างค่าเช่าพื้นที่เป็นเวลา สาม เดือน รวมทั้งยังไม่จ่ายค่าส่วนกลางที่เป็นค่าห้องน้ำ
ทั้งยังกล่าวว่ายิมของพิธีกรดิกรีนางงามผิดข้อตกลง
โดยมีการเปิดคลาสซุมบ้าซ้ำซ้อนขึ้นมา
เมื่อมีการสอบถามไปก็ชี้แจงเพียงว่าไม่ใช่การเต้นเป็นแค่การเหยียดยืดกล้ามเนื้อเท่านั้น
นอกจากนี้ยังมีผู้ใช้อินสตาแกรมรายหนึ่งโพสต์คลิปจากกล้องวงจรปิด
เผยภาพชายหญิงทะเลาะกันพร้อมข้อความบรรยายในธรรมนองว่า
นี่หรือคือความพยายามเจรจาที่ดีของสามีประธานองค์กรทำความดี
นี่คือสิ่งที่เรียกว่าศิลธรรมใช่หรือไม่
ซึ่งในภาพดังกล่าวปรากฏภาพของเอกเอกรินสามีของบุ๋มปนัดดานั่นเอง
โดยภายหลังที่ข่าวจากเว็บไซต์ไทยรัฐออนไลน์เผยแพร่ออกไป
บุ๋มปนัดดาได้โพสต์ภาพข่าวดังกล่าวและชี้แจงโต้กลับคู่กรณีว่า
สาเหตุที่ไม่ได้ชำระเงินเพราะติดปัญหาเรื่องสัญญาเช่าที่ไม่ยอมออกให้
และท้าให้เอาความจริงมาคุยกัน
ขณะที่ฝ่ายสามีเอกเอกรินก็ได้ชี้แจงผ่านอินสตาแกรมถึงคลิปเจ้าปัญหา
และที่ผ่านมาเคยพยายามตกลงกันด้วยดีหลายครั้งก็ไม่เป็นผล
งัดหลักฐานเป็นข้อความสนทนาไลน์ว่าตัวเอง
ได้พยายามขอสัญญาเช่ามาตลอด สาม เดือน แต่ไม่เคยได้รับค่ะ